เอาเป็นนั้นรู้กันว่าเบรกนี้การเมืองมาแบบแน่นๆนะคะ ครับ
คนแรกไปดูก่อนเลยล่องใต้ไปที่จนะสงขลาค่ะ
คนนี้ไม่ได้สังกัดพักการเมืองไหนเลยนะคะคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
เขาบอกแล้วไงว่าหลังสงกรานเขาจะเดินสายใช่ไหมคะ
นี่ลงพื้นที่สงขลานะคะไปรณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรีค่ะ
มีคนมารอต้อนรับแต่ต้อนรับแบบไหนไปดูค่ะ
ครับ เพราะชาวสงขลาไม่ชอบ จะได้ยินคำว่าต้อนรับขับสู้ใช่ไหมคะ

ไม่เอาชีวิตกลับกรุงเทพไปเลย

คือชาวบ้านจากอำเภอจนะกลุ่มนี้นะคะเขารวมตัวกันต่อต้านคุณชูวิทย์
ที่จะมารณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรี
เอาป้ายมาชูตรงริมถนนแล้วบอกคุณชูวิทย์กลับกรุงเทพไปเลย
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงนะคะก็คือแยกย้าย
พอแสดงเจตนารมณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันแล้วก็ให้ตัวแทนเนี่ยยื่นหนังสือให้คุณชูวิทย์ถ้าคุณชูวิทย์มาถึง ไม่เจอไม่เจอแต่เห็นผู้สื่อข่าวก็เลยขอแสดงจุดยืนก่อน อ๋อไม่ได้เจอกัน

ก่อนมาถึงค่ะแล้วก็ให้ตัวแทนเป็นคนยื่นหนังสือ
คุณชุวิตมาถึงปุ๊บคุณชุวิตก็เริ่มเลย
แจกสติ๊กเกอร์แจกเข็มกลัดให้ชาวจนะ
ไปพูดคุยกับผู้นำทางศาสนา

เชื่อว่าชาวจนะก็ไม่น่าจะเห็นด้วยกับกัญชาเสรี
แล้วก็ไปกางป้ายรณรงค์ต่อต้านกัญชา

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ว่าภูมิใจไทยจะไปไหน

ไทยมาผมก็จะไปอะแล้วพิสูจน์กันดูแล้วกันผมว่าพี่น้องชาวมุสลิมไม่เอา ผมมั่นใจ เพราะไอ้เรื่องกัญชาเสรีทำให้ภูมิใจไทยมันเสียคะแนน ท่านเดินสายไล่ทำลายเสียงภูมิใจไทย

ความเคลื่อนไหวฝั่งภูมิใจไทยวันนี้นะคะ
ก็มีการแถลงเปิดนโยบายพัฒนาอสม.
แล้วก็อสที่พักภูมิใจไทย
นายอนุทินก็บอกว่าการต่อต้านกัญชาของคุณชูวิทย์เนี่ย

แต่ทำให้มีความแข็งแรงของผู้สมัครสสในแต่ละพื้นที่เพิ่มมากขึ้นอีกต่างหาก
ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยมีทั้งหมดเกือบสี่ร้อยคน
ทุกวันนี้ยังไม่มีใครเดินเข้ามาหาสักคนว่า
เขามีปัญหาจากเรื่องพวกนี้

เราก็ต้องถือว่าก็โอเคก็ดีแล้ว
นายสุภาชัยใจสมุทรนายทะเบียนพักภูมิใจไทย

ที่คุณชูวิทย์ออกมาโจมตีเรื่องกัญชาเนี่ย

วันดีคืนดีจากคนขายกัญชาออกมาต่อต้านกัญชา

เพราะในโรงแรมคุณชูวิทย์ก็มีร้านกัญชาที่ลูกชายเปิดอยู่นี่
แล้วมาบอกว่ากัญชาไม่ดี ทั้งๆที่ทั่วโลกเขายืนยันว่ากัญชามันดี แล้วก็มีประโยชน์
ตลาดโลกตอนนี้ยอดขายนี่แปดแสนล้านบาทไปแล้วด้วยซ้ำ
แล้ววันนี้เนี่ยที่ไม่ได้ไปแบ่งตลาดกับเขาเนี่ยก็เพราะว่ากฎหมายที่ภูมิใจไทยเสนอไปมันไม่ผ่าน